เดี๋ยวช่วงนี้พาไปดูโอ้โหเมื่อวานเนี่ยพายุฤดูร้อนเข้ามา
มายังไงก็ไม่รู้อีท่าไหน อืม โอ้โหแบบมาแรงมากอะ
นะฮะแถวหลักสี่แถวปฐุมนี่โดนเยอะเลยนะค่ะนะฮะ
อะไปดูผลกระทบที่มันเกิดขึ้นหน่อยนะฮะกับพายุฤดูร้อนเมื่อวานนี้นะครับ
หลักสี่ดอนเมืองนี่โอ้โหเสียหายพังยับทีเดียวนะฮะ
ซึ่งเป็นภาพของเต็นต์ร้านค้าบริเวณริมถนนในพื้นที่ตำบลครองสี่
อำเภอครองหลวงปฐุมธานีดูสิครับพายุพัดกระหน่ำพังไปสี่ร้านนะฮะ
ช่วงเย็นช่วงบ่ายเมื่อวานมีกิ่งไม้จำนวนมากหักร่วงลนมา
แล้วก็ทำให้เข้าของของร้านเนี่ยเสียหายไปหมดเลยนะครับ
จากนี้ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร
ริมถนนกาญจนาพิเศษช่วงกิโลเมตรที่สิบเก้าตำบลครองสี่หักโค้น
จากแรงลมพายุเช่นเดียวกันอะเพราะดีเหตุการณ์นี้ก็
ไม่ได้ทำให้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ ไม่ต่างจากพื้นที่เขตหลักสี่แล้วก็ดอนเมืองเลยนะคะ
พายุฤดูร้อนทำพิษเลยลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนที่ตกหนักบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ
ต้นไม้ถึงกับหักโค้นหลายจุดริมถนนแล้วก็ซอยวิภาวดีหกสิบเนี่ย
บางจุดมีน้ำท่วมขังด้วยนะคะนอกจากนี้แรงลมแล้วก็ฝนตกหนักยังทำให้โครงเหล็กเกาะสร้างสะพานลอย
โครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงพังลงมาทับรถเก๋งเสียหายไปอีกหนึ่งคัน
แยกหลักสี่ขาออกถนนวิภาวดีรังสิตนี่แหละค่ะ
เพราะดีนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่ว่ารถน่ะเสียหาย
กรมอุตุนิยมวิทยาเขาประกาศเตือนเลยค่ะว่าภัยพายุฤดูร้อนช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้
ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกบางพื้นที่แล้วก็มีฟ้าผ่าด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นเลยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง
ใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างแล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงด้วยค่ะ
ส่วนต่างจังหวัดก็มีผลเช่นเดียวกันนะฮะที่จังหวัดนครพนมผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะครับ
ก็ทำให้เสาไฟฟ้าหักโค้นกว่ายี่สิบต้นบริเวณริมถนนสายนครพนมธาตุพนม
ในพื้นที่บ้านนาโดนตำบลขามเท่าอำเภอเมืองครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเร่งดำเนินการซ่อมแซมตลอดทั้งวัน
จนสามารถจ่ายไฟได้ตามปกติแล้วนะครับ
จากการสำรวจความเสียหายยังพบว่ามีบ้านเรือนในพื้นที่บ้านทูตำบลน้ำก่ำอำเภอธาตุพนม
เสียหายไปมากกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ไปให้การให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น
ก่อนจะประสานให้กับทหารฝ่ายปกครองระดมกำลังกันเข้าไปช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนที่พังเสียหายให้กับประชาชน
รวมทั้งประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดงบประมาณเพื่อไปซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อไปนะครับ